ล้วงลับที่มาของเมนูก๋วยเตี๋ยวเป็ดจากร้านโกโลบีกับคุณนิกกันไปแล้ว
ช่วงนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะได้มาลองลิ้มชิมรสน้ำซุปหอม
กับน้องเป็ดชิ้นโตกันแล้วล่ะค่ะ

เพราะก๋วยเตี๋ยวพร้อมอุปกรณ์ก็พร้อมรีบไปชิมกันเลยดีกว่าจ้า
เอาละครับพร้อมจะชิมแล้วนะครับผม
นี่เลยโอ้โหนี่อย่างแรกเลยนะฮะ
ให้เป็ดแบบว่าน่องใหญ่อย่างนี้เลย

เป็ดนี่นะฮะสามารถใช้ตะกีบคีบออกมาได้เลยนะฮะ

จริงรสชาติมันก็ไม่ได้แบบเข้มข้นมากเหมือนอาหารใต้นะ
เวลาเราทานเข้าไปแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามันสดชื่นนะ

ไม่แปลกใจว่าทำไมถึงได้รางวัลถึงสองปี ด้วยกันนะครับผม
พูดถึงตรงนี้ดีกว่านะจริงอายุเท่าไหร่ตอนนี้ ยี่สิบแปด

ปีนั่นแปลว่าหมายความว่าคุณเปิดมาคุณอายุยี่สิบสามเหรอ?

เรียนไม่จบเรียนเทอมสุดท้ายพอดี

อะไรคือแรงบันดาลใจให้เราอยากจะลุกขึ้นมาทำร้านก๋วยเตี๋ยวของเราเอง

ไม่อยากไปทำงานบริษัทอะไรแบบนี้
ไม่อยากทำงานบริษัทจุดเริ่มต้นคือไม่อยากทำงานบริษัท

ถ้าวัยรุ่นแบบนี้น่าจะเปิดร้านซ่อมมือถือมากกว่า

ขายก๋วยเตี๋ยวก็มีบ้าง
ก็อยากทำร้านอาหารเหมือนกัน อืม
แต่จริงๆเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวครับ

ชอบทานมาเรื่อยก็เลยคิดว่าจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแหละสำหรับ
ต้องอดทน ธุรกิจที่เปิด แรกเริ่มคือยังไงก็ต้องอดทน อืม

ต้องขยันครับซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ขยัน

หาประสบการณ์ใหม่ ๆ พัฒนาไปเรื่อยๆครับ อืม
ไม่หยุดยั้งในการพัฒนา ทำแล้วก็คอยพัฒนาอยู่ตลอดเวลานะครับ ใช่ครับ
สำคัญก็คือว่าเราต้องทำอาหารดีให้กับลูกค้า
ให้เขาได้มาทานทุกครั้งเนี่ยก็คืออร่อยในทุกครั้งเลย
เปิดมาสี่ปีแล้วอนาคตมองร้านตัวเองยังไงบ้าง
ยังคิดอยู่ครับ คิดอยู่เหมือนกัน คิดอยู่เหมือนกันอืม
เพิ่ม ในกระบีนี่แหละ เปิดสาขาเพิ่มครับ
ในกระบี่แต่ต่างต่างอำเภอ
จะขยายไปเรื่อยต่างอำเภอให้เขาได้ทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดอร่อยแบบนี้ด้วยนะครับ
ใครอยากจะเดินทางมากินก๋วยเตี๋ยวเป็ด ครับ โกโรบีร้านตั้งอยู่ที่ไหน
ตั้งอยู่ตรงแยกคลองจิหลาดครับ แยกจากแยกคลองจิหลาด ไปทางหาดนพรัตน์ ครับผม
ก็ลงมาประมาณกิโลหนึ่งครับ กิโลนึงตรงข้ามเยื้องๆกับร้านขายของฝาก ครับ
ร้านใหญ่ชื่อร้านจีออ ครับ ครับ อืม ก็จะเจอร้านเลย ร้านเปิดปิดกี่โมงครับ
โมงครึ่งถึงประมาณบ่ายสามโมงครึ่งครับ ไม่มีวันหยุดครับ มีวันหยุดไหม
เปิดทุกวันเปิดทุกวันมาเที่ยวกะบีก็ลองมาทานได้นะครับผมวันนี้ขอบคุณมากมากเลยครับ

หลังจากที่ประเดิมเมนูแรกกับก๋วยเตี๋ยวเป็ดชิ้นโตจากร้านโกโลบีกันไปแล้ว
ถึงเวลาออกเดินทางตามหาร้านเส้นขึ้นชื่อของจังหวัดกระบีกันต่อค่ะ
โดยร้านต่อไปนะคะเราจะไปสืบสาวราวเส้นเป็นร้านขนมจีนชื่อดังของจังหวัดเลยล่ะค่ะคุณ
ส่วนจะเด็ดดวงขนาดไหนแล้วอะไรถึงทำให้เป็นร้านดังของจังหวัดอย่ารอช้า
ไปค่ะตามคุณน็อตไปสืบสาวราวเส้นกันที่ร้านโกจ้อยกันเลย
สวัสดีครับพี่อ้อย ครับ อ่าอีกหนึ่ง ร้าน ขนมจีนเจ้าดังนะครับร้านขนมจีนโก้ โก จ้อยนะครับผมนี่นะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดียคุณนนท์ค่ะโกจ้อย ค่ะ ค่ะ

มากี่ปีแล้วครับ ห้าสิบกว่าปี โอ้โหนี่ ประมาณห้าสิบกว่าปี ค่ะ ห้าสิบ

จุดเริ่มต้นของร้านขนมจีนโกจ้อยนี่เกิดขึ้นได้อย่างไร
ตั้งแต่รุ่นอาม่าอากงอาม่าอากงนี่อพยพมาจากเมืองจีนมาปักมาปักหลักอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ
แล้วก็เลยทำกิจการเป็นทำเป็นเส้นขนมจีนอย่างเดียวก่อน

ทำส่งที่ร้านด้วยอะไรแล้วก็มีคนมาซื้อที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่งตามตลาดด้วย

แค่เป็นเพลิงเล็กเล็กเป็นบ้านกระต๊อบเล็กเล็กอยู่ตอนอาม่าอากงค่ะ
แล้วตอนที่เริ่มจะมีน้ำยาต่างเข้ามานี่ในรุ่นไหนครับ
นี่เป็นรุ่นคุณพ่อ โกจ้อยค่ะ รุ่นคุณพ่อ
ถ้าเริ่มเอาน้ำยาเนี่ยกี่ปีแล้วอืม
ตอนที่คุณพ่อเริ่มมาใช้น้ำยานี่ตั้งแต่คุณพ่ออายุประมาณสักสี่สิบห้าปี
ตอนนี้คุณพ่ออายุแปดสิบสามปีนะคะนานมากเลย

ปีแล้วก็ที่ร้านนี่เพิ่งเริ่มจะจะเอาไก่มาขายคู่กันประมาณ

วันนี้อยากจะมาล้วงสูตรลับของการทำเส้นสด

เลยค่ะเดี๋ยวเชิญนะคะ
เรียกว่าเป็นตำนานของร้านขนมจีนเส้นสดแห่งเมืองกระบี่เลยก็ว่าได้ เพราะที่นี่เขาทำเส้นเองมาตั้งแต่ หกสิบ ปีที่แล้วโน่นนะคะ
โดยพี่อ้อยเล่าให้ฟังว่าก่อนที่จะเป็นเครื่องมือทันสมัยสะดวกสบายขนาดนี้ สมัยก่อนต้องทำเองทุกขั้นตอนเลยนะคะ
ตั้งแต่เริ่มแช่ข้าวสารโม่แป้งตีแป้งแล้วก็กดแป้งด้วยอุปกรณ์บ้านๆแต่เพราะความอร่อยที่สั่งสมมานานหลายสิบปี
จำนวนลูกค้าก็เพิ่มขึ้นมากเรื่อยตอนนี้ได้เครื่องจักรมาช่วยทุนแรงและทุนเวลาไปเยอะค่ะ
แต่ความอร่อยเนี้ยขอบอกว่ายังคงเดิม บริเวณนี้เป็นโซนที่เราทำเส้นนะคะ
จะเป็นแบบโบราณอยู่นิดนึงแต่เราใช้ได้เป็นระบบ
ไฮโดรลิก ครับผม เปลี่ยนแปลงมาเนื่องจากการผลิตจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวพี่อ้อยจะส่งให้พี่จูเป็นคนอธิบายนะคะขั้นตอนการทำค่ะ สวัสดีครับ
ดูครับ อันนี้คือแบบสมัยใหม่ละ ดีครับดีครับ
เราเอาเรื่องของไฮโดรลิกเนี่ยมาช่วย นะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยทำยังไง ค่ะ
ถ้าเป็นยุคสมัยโบราณ เมื่อก่อนจะใช้แรงงานคนนะแต่ที่เราใช้เครื่องมือพวกเนี้ย
ใช้ในการคนบิดหมุนเอา ใช่ครับ บิดแล้วก็หมุนแล้วก็บีบเอาเส้นออกมา
แต่ตอนนี้มันไม่ทันแล้ว เพราะว่าลูกค้าเยอะจริงจริง ไม่ทันแล้ว ใช่ครับ
ในส่วนของแป้งที่จะทำเส้นล่ะเราเป็นแป้งอะไร เป็นแป้งสุดมาเลยค่ะ
แป้ง สั่งมาจาก โรงงาน เมื่อก่อนทำเอง ซึ่งเราจะใช้แป้งสำเร็จรูป คือเมื่อก่อนเนี่ยเราทำแป้งแป้งเองแหละ
แต่ว่าปัญหาที่เจอคือบางทีเราได้ข้าวสารอ่อนมาบ้างพอมาเป็นเส้นปั๊บ
เส้นจะเปื่อย อืม ถ้าสรรไม่ได้คุณภาพบ้าง ครับผม
ก็เลยตัดปัญหาส่วนนี้ซะสั่งจากโรงงานดี สั่งโรงงาน
กว่าจะได้แป้งที่พร้อมจะบีบเนี่ยต้องเอาไปทำอะไรก่อนครับ
ก็เอาแป้งที่สั่งมาจากโรงงานนะเอามานึ่งก่อน
แบบไม่ใช่ว่าสุกเกินหรือว่าดิบเกินครับกึ่งสุกกึ่งดิบอืม
แล้วก็เอามานวด อ่าฮะนวดพอได้ที่ถึงก็มาใส่กระบอกบดลงมา
ตอนนี้ใส่กระบอกแล้วเราก็พร้อมบีบแล้ว น้ำนี่ต้องเดือดมากเลยใช่ไหม ใช่ครับ
ต้องเดือดจัด เพราะถ้าเดือดไม่จัดปั๊บเส้นก็พองๆ อ่า
มันจะพองมันจะไม่สวย อ่าโอเคถ้างั้นเริ่มทำเลยครับผม ใช่ครับ
กดอ๋อนี่ตัวคอนโทร อ๋อนี่ก็บีบเข้ามาเลยอันนี้เราต้องต้มไว้นานไหมครับ ใช่ครับ
ไม่เกินสามนาที ถ้าน้ำเดือดจัดนะ ไม่เกินสามนาที ในหนึ่งกระบอกนี่มันได้กี่สักกิโลนะครับ ประ
มาณสิบ สิบถึงสิบสองกิโล สิบกิโล วันหนึ่งนี่ทำเยอะมากกี่กิโล
ถ้าวันเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ก็ประมาณ ร้อยกว่า ค่ะ ร้อยอัพ ร้อย ร้อยกว่ากิโล
ธรรมดาก็ตกละเจ็ดแปดสิบกิโล แล้วทุกวันนี้ทำเส้นส่งอยู่ไหมครับหรือไม่ละ
มีลูกค้ามาซื้อด้วยแต่เราจะไม่ส่งที่ตลาด จะมา ซื้อที่ร้าน เลยค่ะ ไม่ส่งแต่ว่าจะมา รับ มารับที่ ร้านเอง
อย่างนี้เรารู้ได้ไงว่ามันสุกแล้ว เดี๋ยวจะ มีเวลาเวลาประมาณให้เส้นมันนุ่มแล้วก็ใช้มือจับนิดหน่อย เดี๋ยว
หมดแล้ว แป้งเนี่ยเราใช้วันประมาณสามถุงถุงได้ประมาณสี่สิบกิโล ครับ
ตรงนี้พอได้เส้นที่สุกแล้วเราไปทำอะไรต่อครับ เอาไปแช่น้ำเย็นต่ออีกที แช่น้ำเย็น
เอาหลบกันก่อน อ๋อต้องตวงใส่นี่เลย ได้ทีเดียว อันนี้ ใส่นี่เลยค่ะ มันจะ มันจะ จะเสด็จน้ำได้ ทีเดียว
แล้วก็มาเก็บอีกทีรอบหลัง ปึ๊บ ไปแล้วเราก็เอามาลงน้ำเย็นเลยนะครับผม
ตรงนี้ในส่วนของน้ำล้างน้ำเย็นนี่ใช้ประมาณกี่นาทีกี่รอบครับ
สองถ้าไม่น้ำไม่ร้อนเกิน อ๋อถ้าน้ำไม่ร้อนเกินไปก็รอบเดียว
น้ำร้อนมากหน่อยก็สองรอบ หลังจากล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ใช่ครับ
เราก็พร้อมที่รับประทานถูกไหมครับ ถ้างั้นเดี๋ยวต่อไปเราไปดูน้ำยาดีกว่า ใช่ค่ะ
ทางร้านมีน้ำยาอะไรบ้างค่ะไปครับค่ะ
โอ้โหเส้นขาวเนียนน่าทานสุดๆแต่เราได้เส้นขนมจีนแล้ว
ก็ต้องไปดูที่น้ำยากันต่อนะคะว่าแต่มีน้ำยาอะไรบ้างอะคะพี่อ้อย
ช่วยแนะนำเฮียน็อตและแฟนๆรายการเล่าเส้นกันหน่อยสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกชนิดเลย หกชนิดเลย
มาเริ่มจากอันใกล้ตัวผมก่อนแล้วก่อนนะครับอันนี้ก็คือ แกงไตปลา อันนี้เป็นแกงไตปลาค่ะ มีรวมผักหลายชนิดเลยค่ะเป็นของปากใต้โดยแท้เลย ปากใต้นะคือถ้า
มาทางภาคใต้เนี่ยถ้า ต้องทานขนมจีนแกงไตปลานะครับอันนี้แหละฮะ ต้องทานตัวนี้ด้วย ตัวนี้เป็นน้ำพริกหวานซึ่งสำหรับท่านที่ไม่ทานเผ็ดนะคะมันจะประกอบด้วยถั่วกับน้ำตาลแล้วก็น้ำส้มแค่นั้นเองนะคะ อะหวาน จะออกมันๆหวานๆหน่อย

น้ำยาปูน้องใหม่ของเมนูที่ร้านนะคะเดี๋ยวจะมี ดังแน่นอน
มีเนื้อปูด้วยนะครับผมนี่นะฮะน้ำยาปูนะฮะน้ำยาปู
เมนูน้องใหม่นะคะ ค่ะ เขียวหวานไก่ ตัวนี้เป็นน้ำยาป่าค่ะ ซึ่งจะออกรสชาติเผ็ดนิดหน่อยนะคะ แกงเขียวหวาน อ่า
แสดงว่าขายดีสุดเลยเป็นตัวหลักของร้าน
นางเอกของร้านเลยนะคะใช้น้ำใช้
ตัวน้ำกะทิสดสำคัญต้องใช้กะทิสดนะคะแล้วก็ตัวเครื่องแกงกะปินิดหน่อย
ครับผม แล้วก็เราจะเน้นใช้ปลาข้างเหลืองเป็นส่วนประกอบตัวหลักนะคะเรา
เน้นปลาปลาตัวนี้มากมากถ้าตัวอื่นนี่รสชาติเราจะเพี้ยนทันที

อันนี้เป็นสูตรของใครเนี่ยเป็นสูตรของคุณพ่อโกจ้อยค่ะ

ตอนแรกที่เราเริ่มขายน้ำยาคู่กับขนมจีนของเราเนี่ยมีน้ำยากี่ชนิดครับ
ตอนแรกที่คุณพ่อคิดค้นขึ้นมามีตัวน้ำยากะทิตัวเดียว

มาคุณพ่อก็เพิ่มตัวไตปลาเข้ามา แล้วพอมาเป็นรุ่นพี่อ้อยพี่อ้อยก็เพิ่มมาอีกสี่ตัว
น้ำยามากมายขนาดนี้นึกไม่ออกเลยว่าจะทานอะไร

น้ำยาป่าก็ดูเข้มข้นชวนทาน
แกงไตปลาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะหอมอะไรเบอร์นี้
ไหนจะมีเขียวหวานไก่กับน้ำยาปูอีก
โอ้ยตายแล้วแม่เจ้าพระคุณ
ละลานตาซะเหลือเกินค่ะคุณผู้ชม
ไม่ใช่แค่คุณน็อตที่จะเลือกไม่ถูกหรอกค่ะ
เชื่อว่าแฟนๆก็คงเลือกไม่ถูกเหมือนกัน
เอาเป็นว่าถ้าเข้าตำรารักพี่เสียดายน้องขนาดนี้
พี่อ้อยค่ะพี่อ้อยขอแบบหกน้ำยาเลยค่ะ
จัดเต็มจัดหนัก